เตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าร้านแล้วก็ขี่ย้อนสอนหลบหนีไปนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้เห็นไหมเห็นไหม
ไปแล้วไปแล้วค่ะห้าสิบสี่บาททองคำหายไปในพริบตาเลยนะคะ
ทีนี้ผู้จัดการร้านให้ข้อมูลค่ะผู้จัดการร้านก็คือคุณอุทัย
จนบาทให้ข้อมูลบอกว่าตอนที่เกิดเหตุนะ
เขาอยู่กับลูกจ้างหญิงทั้งหมดสี่คนกำลังขายทองให้กับลูกค้า
จู่ก็มีผู้ชายค่ะลักษณะเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดงไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียน
จอดอยู่หน้าร้านแล้วชายสวมเสื้อเจ็คเก็ตสีดำคนนี้แหละค่ะ
ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าจากนั้นก็เดินเข้ามาในร้าน
ใช้ปืนจี้พนักงานกวาดสร้อยคอทองคำไปหลายเส้นค่ะ
น้ำหนักรวมอย่างที่บอกไป ห้าสิบสี่ บาททองคำ
คิดเป็นเงินเกือบล้านห้าแสนบาท
ก็หลบหนีไปนะคะตอนนี้ตำรวจสภบ้านดู่ที่จังหวัดเชียงรายบอกว่า
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วโดยเฉพาะบริเวณหน้าร้าน
ไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หนึ่งปลอก
กระสุนที่ยังยิงไม่ได้หนึ่งนัด
กระเป๋าสตางค์ตกอยู่หนึ่งใบเอ้า
กระเป๋าสตางค์ข้างในมีหลักฐานไหมนะคะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะได้วิทยุสกัดไปตามด่านตรวจ
แล้วก็สพใกล้เคียงให้ช่วยกันจับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
ตอนนี้เนี่ยนอกจากวิทยุสกัดจับแล้วนะ
กล้องวงจรปิดต้องไปตรวจดู นะคะ ใช่ นะครับ
จนถึงตอนนี้ยังจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาไม่ได้นะคะ